คุณผู้ชมครับวันนี้ครบกำหนดอำนาจการคุมตัว
ครูปรีชาและเจ๊บ้าบินก็คือครบสี่สิบแปดชั่วโมง
หลังจากทางกองปราบคุมตัวมาสอบสวนที่กองปราบปราม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ
ช่วงสายวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบ

เพื่อไปฝากขังที่สารอาญารัชดานะครับ
เป็นการฝากขังผลัดแรกตามขั้นตอน
เราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์
รายงานสดมาจากศาลอาญารัชดาครับเชิญครับ
ตำรวจกองปราบรามนำตัวครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
มาขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญารัชดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ที่มาเฝ้าติดตามนำเสนอข่าวในคดีหวยสามสิบล้านค่ะ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามนำตัวนายปรีชาใคร่ครวญกับนาง
รัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบินมาฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษก
หลังถูกจับกลุ่มตามหมายจับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่จังหวัดกาญจนบุรี
โดยเมื่อวานนี้นะคะทั้งสองคนถูกสอบต่อเนื่องตลอดทั้งวันถึงช่วงเย็น
ก่อนที่ทั้งสองคนนั้นได้นอนในห้องควบคุมตัวเป็นคืนที่สอง
และวันนี้ตำรวจกองปราบปรามก็ได้นำตัวมาขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษก
โดยตอนแรกนะคะมีกำหนดจะนำตัวมาฝากขังตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาค่ะ
แต่ก็เลื่อนออกจากกองปราบปรามในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
สำหรับคดีหวยสามสิบล้านบาทนี้นะคะพนักงานสอบสวนได้แจ้งความสี่ข้อหากับครูปรีชาและเจ๊บ้าบินคือ
ผิดฐานแจ้งความเท็จผิดฐานให้การเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา
และให้เจ้าพนักงานจดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จซึ่งวันนี้นะคะ
ส่วนในเรื่องของการประกันตัวนะคะตามเดิมทนายของครูปรีชานั้นบอกว่า
ได้เตรียมใช้ตำแหน่งข้าราชการระดับแปดของครูปรีชาในการขอประกันตัว
ส่วนเจ๊บ้าบินเตรียมใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะครูปรีชามีสีหน้าเรียบเฉยค่ะ
ขณะที่ตำรวจนั้นนำตัวออกมาจากห้องควบคุมตัวเพื่อพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ
ส่วนเจ๊บ้าบินนั้นถูกนำตัวออกมาพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นคนแรก
แล้วก็กลับไปยังห้องควบคุมตัวตามเดิมค่ะ
ส่วนขณะที่ตำรวจนำตัวครูปรีชาและเจ๊บ้าบินออกจากห้องควบคุมตัวก่อนมาถึงศาลอาญานะคะ
ครูมีสีหน้ายิ้มแย้มเล็กน้อยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแม้ว่าจะมีกระแสข่าวว่าครูปรีชานั้นรับสารภาพ
แต่เมื่อนักข่าวถามนะคะครูปรีชาก็ไม่ได้ตอบคำถามแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องเฝ้ารอติดตามดูนะคะว่าศาลนั้นจะมีดุลยพินิจอย่างไรในการ ขอประกันตัวของครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินนะคะ
ก็จะต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะว่าจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศาลอาญารัชดาภิเษกค่ะ